คุณผู้ชมครับมีคำเตือนออกมาจากสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติว่า
อากาศหนาวแบบนี้เตือนประชาชนว่าไม่ควรจะดื่มแอลกอฮอล์เพื่อคลายหนาว
เพราะว่าทำให้ร่างกายนั้นสูญเสียความร้อนอย่างรวดเร็ว

กล่าวเตือนประชาชนในช่วงที่มีสภาพอากาศในประเทศไทยแปรปรวนอย่างรวดเร็ว
เพราะแอลกอฮอลนั้นจะทำให้ร่างกายสูญเสียความร้อน
และทำให้หลอดเลือดฝอยที่อยู่ใต้ผิวหนังเกิดการขยายตัวอย่างหนัก
จนเป็นช่องทางให้ความร้อนในร่างกายถูกระบายออกอย่างรวดเร็ว
ทำให้เข้าใจผิดว่าร่างกายนั้นอบอุ่นขึ้น
และสุดท้ายครับทำให้อุณหภูมิในร่างกายลดลง
และหากสัมผัสกับอากาศที่หนาวเย็นเป็นเวลานาน
ในขณะที่นอนหลับอยู่อาจทำให้เสียชีวิตได้ครับ
จากนี้ผู้ป่วยโรคหัวใจหลอดเลือดสมอง
และโรคอำมพลึกอมภาษณ์ควรจะระวังอากาศในช่วงนี้
เนื่องจากประสาทส่วนกลางทำให้อัตราการเต้นของหัวใจ
ทำงานผิดปกติเมื่อไปสัมผัสกับอากาศเย็นเป็นเวลานาน
ส่งผลกระทบต่อความดันโลหิต
ดังนั้นผู้ป่วยกลุ่มนี้ควรจะเตรียมยาประจำตัวให้พร้อม
และรักษาร่างกายให้อบอุ่นอยู่เสมอ
นายแพทย์อนุชาก็แนะนำว่าในช่วงที่อากาศหนาวเย็น
ควรจะดื่มน้ำให้เพียงพอรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่
ออกกำลังกายสม่ำเสมอ
และสวมเสื้อกันหนาวรักษาความอบอุ่นให้กับร่างกาย
รักษาตัวเองให้แห้งเสมอเพื่อป้องกันภาวะปอดบวม

สวมผ้าปิดปากป้องกันการแพร่กระจายของโรคด้วยครับ